ส่วนความพร้อมของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
ในวันเสาร์นี้ติดตามจากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณี

ติดตามหน่อยนะครับว่าจะเป็นใครครับ
ไฟต์ก่อนหน้านี้เพชรสุพรรณโชว์ฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับ
โดนจับลงยกที่สี่ในการเจอกับกิ่งซางเล็ก
ไฟล์นี้จึงทำให้แฟนๆหมัดมวยทั่วประเทศได้เกิดคำถามว่า

มาสืบลึกสืบจริงถึงค่ายที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
แต่ว่าก่อนที่จะไปติดตามบรรยากาศการฟิตซ้อมว่าเข้มข้น

เดี๋ยวผมมีเสียงแล้วก็บทสัมภาษณ์ของน้าทรงครับ
ซึ่งฝากกำชับมาถึงเพชรสุพรรณโดยเฉพาะในไฟล์นี้ครับ

ไฟนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าว่าเราเราเราตัดเชือกกันเลย
ได้โทรเช็คแล้วซ้อมดีไม่ดีต่อยดีไม่ดี
ถ้าต่อยไม่ดีต้องพิจารณาตัวเองแล้ว

สอง หยุดพักการชก

ฉะนั้นนักมวยที่จะมาต่อยไทยรัฐทีวีเนี่ย
ต้องการันตีกันตรงนี้ นะครับ

โอเคมาต่อยนะโอเคนะ

ยกสี่เนี่ยเขาไม่พูดพร่ำทำเพลง

อาวุธออกแข้งซ้ายให้เยอะที่สุด

เพราะเราเตรียมรับไว้เต็มที่ครับ

ส่วนการฟิตซ้อมของมุมน้ำเงินเด่นมีชัยเป็นยังไง
เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศที่นั่นกันครับ

มาฝั่งมุมน้ำเงินเด่นมีชัยเทศบาลบ้านซ่องนะครับก็ซ้อมอยู่กับพี่ด้วงศักดิ์ชัยโชธ
ไฟล์นี้พี่ด้วงเจอกับเพชรสุพรรณเอาไงดี
เพชรสุพรรณเป็นมวยซ้ายครับฝีมือแล้วก็มีศอก
แต่ว่าเขาในเราดีกว่าที่จังหวะเขาใน
แต่ความเก่าเราก็เก่าพอตัวอยู่แล้วครับ
ว่ากันว่าต้นจังหวะฝีมือของเขาไปก่อนแน่
เดินเข้าไปจะหลงแข้งหลงเหลี่ยมเขาไหม
อาจจะมีนิดหน่อยถ้าบังไม่อยู่
จะโดนตีนซ้ายอะไรเขาได้
แต่เราพยายามแก้แก้เกมไปแล้วครับ
แก้ยังไงบ้างพี่พอบอกได้สักนิดหน่อยไหม
มาเก็บตัวอยู่สองอาทิตย์ครับ ก็ร่างกายดีครับแค่นี้ครับ เดี๋ยวดูนะครับ
เต็มที่เต็มถังทั้งสองฝั่งนะครับไฟล์นี้ชกพิกัด
หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์จะเป็นคู่เอกเสาร์นี้ในศึกยอดมวยไทยรัฐ
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ